กรุงเทพช่วงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกแบบเหนื่อย

แน่นอนมันมีเรื่องของฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานที่ปลอดภัยอยู่ครับ
เพื่อเอาฝุ่นลงมาทำให้เราหายใจคล่องมากขึ้น
โดยรถฉีดน้ำดับเพลิงแรงดันสูงของกรุงเทพมหานครถูกนำไปใช้ในภารกิจนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ก็เอาฉีดพ่นน้ำขึ้นไปในอากาศสูงสักประมาณสามสิบเมตร
บริเวณลานพระบรมราชานุสวรีรัชกาลที่หกที่สวนลุมพินีครับ
เพื่อเป็นการช่วยกันจับฝุ่นละออง
ลดค่ามลภาวะฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานที่

หลายพื้นที่ทีเดียวนะครับ

เมื่อวานเป็นวันหยุดปริมาณการใช้รถ
แถวพระรามสี่กับราชดำริน้อยลง

ก็ทำให้ฝุ่นเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะครับ
ทางด้านของนางวิพามรัฐชายานุกิจรองประหลัดกรุงเทพมหานคร
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบคุณภาพอากาศเนี่ย
ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
เกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กรมควบคุมมลพิษกำหนด
ในพื้นที่ ยี่สิบ เขตของกรุงเทพมหานคร
ทางกรุงเทพมหานครก็เลยจะเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาด้วยการฉีดพ่นละอองน้ำแบบนี้ครับ

แล้วก็ให้สำนักงานเขตขอความร่วมมือประชาชนและเอกชน
ลดกิจกรรมเพื่อปริมาณฝุ่นละออง

หมูกระทะ ลดกินปิ้งย่างต่างนะฮะ
รวมไปถึงให้ความรู้แก่ประชาชนในการดูแลสุขภาพ
หากพื้นที่ใดที่มีคุณภาพอากาศ
ระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ก็ควรจะหลีกเลี่ยงหรือว่าลดเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้ง
หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็สวมหน้ากากอนามัย